งานของบุรีรัมยูเนเต็ดเมื่อวานที่ผ่านมาถือว่าน่าประทับใจนะครับ
กับการตั้งเป้าหมายว่าจะบุกไปเก็บสามคะแนนจากกวางโจเวอร์แกรน
ซึ่งแน่นอนไม่ใช่งานง่ายแต่พวกเขานั้นนะครับก็ผ่านความยากมาได้สำเร็จ
เพราะว่าสามารถมีหนึ่งแต้มกลับมาแบบมีโอกาสน่าชนะในช่วงท้ายด้วยซ้ำไปครับ
ฟุตบอลถ้วยชิงแชมป์สโมสรที่ยิ่งใหญ่สุดในเอเชียนะครับ
โอกาสของทางกวางโจครับหลุดลูกนี้ ยิงข้ามคานนะครับทางอลันคาวาโย
อีกครั้งหนึ่งครับ นาทีสิบหกหักข้อมาแล้วเปิดเข้าในครับ
อลันคาวาโยผ่านบอลให้กับทางลิคาโดกุลาดครับมงให้กับกวางโจวนำหนึ่งศูนย์
ถือว่านำเร็วนะครับ สิบหก นาทีแรก
จากนั้นครับในช่วง ครึ่งหลังครับบุรีรัมย์ตามอยู่ลูกเดียวก็มีโอกาสเหมือนกันครับ
ยิงไม่ตรงกรอบโบซิด้าบันโดวิชก็ แก้เกมมาถือว่าดีขึ้นนะครับทางบุรีรัมย์ในช่วงครึ่งหลัง
ดาวเตะตัวใหม่ที่เมื่อย้ายมานะครับ ยิงลูกนี้ไม่พลาดตีเสมอครับให้กับทางบุรีรัมย์
แล้วก็กลายเป็นประตูสุดท้ายในเกมนี้นะครับจบเกมเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ